คุณผู้ชมค่ะนอกจากคู่รักแล้วไปดูคู่พี่น้องกันบ้าง

นี้ เอฟ ซี ของใครหลายคนเลยคุณผู้ชมค่ะ เอฟ ซี เยอะมากๆเลยนะจ๊ะ

ควรออกงานในวันแห่งความรัก
วาเลนไทยที่ผ่านมาบอกเลยกระชุ่มกระชวยหัวใจ
สุดนะคะอวดหุ่นสวยสับ

สาวยิปซีเนี่ยมาอัปเดตข่าวดีเรื่องงานวิวากับหนุ่มนิกค่ะ
แฟนนุ่มชาวต่างชาติได้เลิกแต่งเดือนกันยายนนี้นะ
โดยจะจัดงานเล็กภายในครอบครัวค่ะ
ยิปซีชี้แจงค่ะว่าที่เห็นลงรูปสวีทกันบ่อยเนี่ยพี่ขารูปนี้นะคะ

เป็นภาพอวดแหวนเฉย

แล้วก็พี่สาวใกล้จะมีข่าวดีแบบนี้ค่ะ
ขณะที่น้องสาวน้องยิปโซค่ะบอกเลยตอนนี้อยู่ในสเตตัสโสดมาสี่ปีแล้วพี่
โสดได้ไงอะ สวยขนาดนี้ สี่ปีนานเหมือนกันนะ
เป็นไรยายแจ็คโสดมายี่สิบกว่าปีไม่ได้เดือดร้อนเลย เออ เข้าตัวอีกแล้ว เสียงเปลี่ยนเลย ความรักเนี่ยมันก็เหมือนทำ ไอ เอฟ แหละค่ะ
พี่จำกัดอาหารที่ผ่านมาเนี่ยมีหนุ่ม
เข้ามาคุยแล้วแต่ก็หายไปอย่างไรก็ตามแต่ยิปโซย้ำว่าไม่เหงาค่ะเพราะว่ามีพี่
ว้าวพี่เอาต่วยแล้ว

เชียร์อยู่ยิปโซจ้าสุดใจเลยจ้ามีแฟนไปเลยไปฟังเลยค่ะความสัมภาษณ์ของฮาฮาเนาะ ใช่ของเราอะยังไง นี่คือหน้าเป็นไม้แล้วนะคือหน้าเป็นไม้แล้วนะคือยื่นมาแบบเอ้ยโอ้โหไปใกล้มาก โสดนาน
แต่หนูเป็นคนโสดนานอยู่แล้วคือเป็นคนโสดนานอยู่แล้วคือเรียกได้ว่าคือมันเหมือนกับว่าความรักมันจะมีขึ้นมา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
แต่ก็สวยนะอุ๊ยแต่ว่าทำไมเชอรี่แต่งตัวเหมือนยิปโซเลยอะ ชุดเหมือนกันเลยอะ
หรือว่าเชอรี่จะมี อ๋อเหรอ เป็นลางเป็นลางเดี๋ยวจะมีแฟนแบบยิปโซ
ไม่ใช่ลางความรักนะลางสังหรณ์นั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร